อุดรธานีเกิดเหตุแบบนี้ครับ

กระทั่งหลานเนี่ยโอ้โหทุบหัวลุง

ก็ต้องเข้าไปควบคุมตัวนะครับ

เขาคุ้มคลั่งฮะวิ่งหนีเข้าไปหลบ
ในบ้านกำนันก่อนถูกเจ้าหน้าที่ปิดล้อมจับกลุ่มเอาไว้ได้
หลังจากนายเต้ยก่อเหตุฆ่าลุง
ลุงของเขาก็คือนายปั่นบุญมายุห้าสิบหกปีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนหน้าบ้าน
ตำบลผาสุกอำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีนะครับ
โดยหลานคนนี้ใช้ท่อนไม้หน้าสามตีหัวลุง

ไม้หน้าสามเมตรครึ่งอะ ใช่ฮะแล้วก็ระหว่างควบคุมตัว

ชาวบ้านชาวช่องเขาพากันรุมด่าสาบแช่ง
ที่ก่อเหตุฆ่าลุงแท้นะฮะนายเต้ยอ้างแบบนี้
ว่าจะถูกลุงทำร้ายก่อนเพราะลุงมาแย่งควายของผมไปเลี้ยง
ก็เลยต้องป้องกันตัวยอมรับทะเลาะกับลุงก็เลยโมโห
ใช้ไม้หน้าสามท่อนใหญ่ตีเข้าไปแต่ตีกี่ทีจำไม่ได้ครับ
แต่เขาบอกว่าเขาตีไม่แรงนะแต่สุดท้ายลุงก็เสียชีวิต
แล้วถามว่าอยากจะขอโทษลุงไหมลุงตายไปแล้วอยากจะบอกอะไรกับวิญญาณลุง

แกถึงจะมาฆ่าเรา ผมก็ไม่รู้ครับผมปกป้องร่างกายครับ อืม แล้วแกแล้วผู้ตายจะมาทำอะไรเรา เอาอะไรจะมาฆ่า เราเล่นยาไหม จะมาฆ่าผมครับ เอาไม้ครับกับขวานครับ ผมก็สูบอยู่ครับ ไม่ได้สูบครับวันนี้ไม่ได้สูบครับ สูบไปกี่เม็ดวันนี้ สามวันที่แล้วสูบไปหนึ่งเม็ด ก่อนหน้านี้สูบไปกี่เม็ด นานหรือยัง เม็ดหนึ่งครับ
เออเนี่ยนะฮะส่วนน้องสาวของคุณลุงผู้ตายแล้วก็เป็นป้าของผู้ก่อเหตุก็บอกแบบนี้ครับ
บอกว่าหลานคนนี้เต้ยติดยาบ้าอย่างหนักหนักจนคุ้มคลั่งทุบข้าวทุบของ
ทุบบ้านแล้วเคยเผาบ้านเผาสิ่งของนะไม่มีใครซึ่งเป็นญาติเนี่ย
อยากจะยุ่งด้วยแล้วและสาเหตุที่ฆ่าลุงก็เชื่อว่าพ่อเต้ยเมายาบ้า
และเคยทำร้ายลุงมาแล้วสองครั้งครั้งนี้ไม่ได้ทำร้ายอย่างเดียวแล้วนะ
ครั้งที่สามแล้วที่ทำให้ลุงตายนะครับทีนี้นายเต้ยถูกจับข้อหาเสพยาแล้วครับ
ลักลอบตัดไม้พยุงด้วยเคยจำคุกมาสองปีกว่าพ้นโทษออกมาปีหกสอง
และครั้งนี้พอฆ่าคนตายก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เสพยาเสพติดด้วยนะครับ